อิจฉามากเลยค่ะ อิจฉาเจ้า อิจฉาใครครับ

คู่นี้เขารักกันเรียกว่าความรักไม่มีอะไรที่จะมากั้นขวางได้ ครับใช่ค่ะเป็น
ความรักของสาวหล่อ กับสาวสวยนะคะ และเขาก็เข้าพิธีแต่งงานกันแล้วนะคะสำหรับสาวหล่อและสาวสวยชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สินสอด สาวหล่อ ครับ
น้อยเฉียดล้านเลยค่ะอิจฉามากไปดูภาพกันหน่อย โอ้อยากจะไปโฮกับเขาเหมือนกัน

เป็นขบวนขันหมากของนางสาวปียพรงามเสิร์ชหรือว่าคุณอีทนะคะ
เป็นชาวอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน

ขอเจ้าสาวคือนางสาวยุวดีนันรักษาหรือว่าน้องบุ๋มที่บ้านห้วยแสงตำบล
ภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะแห่จากทางเข้าหมู่บ้านเข้าไปบ้านเจ้าสาวค่ะสินสอดของฝ่ายเจ้าบ่าวที่นำไปสู่ขอครั้งนี้เป็นสมุดบัญชีเงินฝากเอาไปเลยนะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทแบ่งเป็นค่าสินสอด ห้าแสน บาทและอีก สองแสน ครับ

ทดแทนค่าทองคำในพิธีท่ามกลางความปราบปลื้มยินดีของบรรดาญาติพี่น้องค่ะ
ซึ่งนายสุวพงศ์และนางวาสนานายรักษาคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะคะบอกว่า
ปลาปลื้มใจมากที่ลูกสาวมีคนรักที่ดี
และต่อไปก็จะได้มีโอกาสดูแลกันและกันไปจนแก่เท่า
ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ขอให้ลูกมีความรักต่อกันแค่นั้นพอ
จากนั้นก็คงฝากให้ลูกเขยดูแลลูกสาวต่อไปนะคะ

อยากให้ลูกทั้งสองเป็นคนจัดการเลย

เป็นคนคอยดูแลจัดการเรื่องภายในครอบครัวมาโดยตลอด
ขณะที่การจัดงานแต่งงานครั้งนี้นะคะ
ส่วนของเจ้าภาพได้เตรียมอาหารรับรองแขกตลอดทั้งวัน
ญาติพี่น้องที่ไปร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก
ทางญาติของเจ้าสาวก็รับรองนะคะ
แล้วก็คิดว่าลูกเขยคนนี้น่าจะดูแลลูกสาวได้อย่างจริงนะคะ
เจ้าสาวบอกว่าอีกฝ่ายดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ตลอดเวลาที่คบกันมาดูแลอย่างไรและนานแค่ไหน
ไปฟังเสียงเจ้าสาวกันหน่อยนะคะ
ก็เลยลองคบเบิ่งก็รู้สึกว่าดีโอเคเข้าใจเราทุกอย่าง สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด กว่าๆอยู่นำกันมาโดนก็เลยตัดสินใจว่าเอออยากเฮ็ดเป็นพิธีคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็เลยพ่อกับแม่ก็บ่ได้ว่าหยัง
คบกันมาสิบเอ็ดกว่าปีก็โอเคทุกอย่าง คบกันยาวนานนะเนี่ย
โอเคทุกอย่างเจ้าสาวบอกจังสันเนาะ
ขณะที่นางสาวปิยพรนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่าตอนนี้
รักมั่นคงยั่งยืนตลอดไป
แน่นอนจะดูแลน้องเขาให้ดีที่สุด
อยู่ด้วยกันมาด้วยความรักมากกว่าสิ่งอื่นนะคะ
ก็มีความกังวลเล็กน้อยบ้างเรื่องทายาทนั่นเอง

ตื่นเต้นมากค่ะพี่รอคอยมาตั้ง สิบสอง ปีได้มั้ง

เหมือนพยายามที่จะไม่ให้มีการทะเลาะเกิดขึ้นค่ะ

อยากทำครอบครัวให้มันสมบูรณ์ค่ะ
ตื่นเต้นเลยเราก็ตื่นเต้นแทนด้วย

ค่ะอ๋อน่ารักนะคะสิบเอ็ดปีถึงจะมีวันนี้นะคะ
บ่าวบอกด้วยว่าการจัดงานแต่งงานครั้งนี้
อยากให้เป็นสิริมงคลกับความรักของตัวเอง
และถือโอกาสขอขมาผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งเป็นผู้ชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต
คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ยอมรับจนยินยอมให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะคะ